ไปพบท่านเป็นศพอยู่สระน้ำกลางทุ่งนา

สภาพศพนี่คือถูกของมีคน
ฟันยับเลยครับคุณผู้ชมฮะ

ในพื้นที่บ้านหนองม่วงส้ม
ตะบนโหรานะครับไปถึงไปเจอศพลุงศรีลาสุมาลีอายุหกสิบเอ็ดปีคว่ำหน้าอยู่ในสระฮะ
พอเอาศพขึ้นมาตรวจสอบเพราะว่าโอ้โห
ถูกของมีคมฟันยับถูกฟันนะฮะ
จนข้อมือขวาเกือบขาดอะนะฮะ
แล้วก็ฟันที่หัวอีกหลายแผลกระโหลกเปิดเลยล่ะครับ
อย่างนี้เถอะถูกฟันที่ใบหน้าอีกหลายแผล
เวอะหวะไปหมดนะครับแล้วก็ที่ลำคอก็มีนะฮะ
แล้วก็มีแผลที่ถูกฟันจากด้านหลังด้วยโอ้โห
เมียของผู้ตายเล่าบอกว่าเมื่อวานเนี่ย
ลุงก็พาวัวพาควายออกไปกินย่าตามปกติใช่ไหม
ส่วนป้าเนี่ยก็ออกไปเก็บใบยาจี๊ดหรือใบยาสูบนั่นแหละนะฮะ
พอช่วงบ่ายมีป้าอีกคนนึงซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกัน

โน่น เอาวัวเอาควายเข้าร่มให้แล้วนะ
ป้าก็งงอ้าวแล้วลุงไปไหนถ้างั้น
เออทำไมป้าอีกคนนึงต้องเอาวัวเอาควายเข้าร่มให้
มาช่วงเย็นครับไม่กลับสักทีเริ่มไม่สบายใจแล้ว
ชวนญาติญาติออกตามหาก็ไปเจอวัวเจอควายเนี่ยถูกผูกไว้นู่น
ที่ต้นยูคาลิปห่างจากสระน้ำไปประมาณร้อยเมตร
ไปเจอเป้เจอรองเท้าของคุณลุงถูกวางเอาไว้
วางแบบวางเรียบร้อยด้วยนะ นะฮะเหมือนมีใครเอาไปวาง
ที่สำคัญตรงนี้ไม่มีร่องรอยการต่อสู้
จากนั้นป้าก็เดินตามรอยเท้าวัวรอยเท้าควายไปจนถึงสระ
แล้วให้หลานใช้ไม้ไผ่นะฮะนะฮะกวาดในน้ำดูเจอศพจริง
เจอศพจริงจมอยู่ในสระลึกประมาณครึ่งเมตร

เพราะว่าสภาพศพอย่างที่นำเรียนไปถูกฟันเละนะฮะ
คือก่อนที่ลุงจะเสียชีวิตเนี่ยนะป้าฝันฝันไม่ดี
ฝันว่ามีผู้ชายใส่ชุดสีดำถือปืนมาไล่ยิงด้วย
คิดเลยว่าจะเป็นลางบอกเหตุนะฮะ
อยากจะให้สามีช่วยดนใจตำรวจให้จับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ
ผู้เว้าผู้ปากเจ้าจะเป็นคนนักปากนักข้อบัดนี้ผู้ใดเป็นหยัง
ตำรวจคาดว่าดูแล้วน่าจะเป็นเหตุเฉพาะหน้ามากกว่า
เพราะว่าผู้ตายไม่เคยมีปัญหากับใคร
เดี๋ยวจะเชิญเพื่อนบ้านที่เอาวัวเอาควายเข้าร่มให้มาสอบสวนหน่อย
เพราะครอบครัวบอกว่าแปลกใจอยู่ดีก็มาพูดคุยกันแบบนี้
แล้วมีการเอาวัวควายไปเข้าร่มให้ด้วย
เพราะปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกัน
เดี๋ยวตำรวจจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ครับ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะสภาพศพก็โหดร้ายด้วยนะคะ อืมไปดู ฮะอืม